ถามว่าเอาของไปส่งให้กับลูกค้าตอนสามทุ่มบาปไหม
เฮ้ยมันจะบาปอะไรล่ะ เดี๋ยวนี้เขาซื้อกันทั้งคืน ก็ไม่แปลกนี่
ดูก่อนไหมดูคลิปก่อนไหมว่าคนรับคือใคร
ตอนสามทุ่มค่ะของ กินค่ะ มีหักมุมนะว่า

บาท
ครับ ขอบคุณครับ

ปัจจัยต้องเรียกปัจจัยใช่ไหมร้อยสี่บาท
คือพี่รายเดอร์เนี่ยตอนที่แกรับงานผ่านแอปเนี่ย
ก็ไม่รู้ถูกไหมว่าปลายทางเป็นใคร
แต่รู้แค่ว่าต้องเอาของมาส่งที่วัดตรง

เนรรูปนั้นนั่นคือกลายเป็นเนร
แกก็เลยมาตั้งคำถามว่า

บาปไม่งับ บาปไหมครับ

อาจจะเป็นไปได้ครับอ่าแกก็บอกว่าแกงงนะคะ
พี่รายเดอร์เนี่ยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเนรเนี่ย
สั่งฉันเองยามวิการหรือว่าตั้งใจสั่งให้ใคร
คลิปนี้คุณผู้ชม หลังจากที่ถูกแชร์ออกไปนะ หนึ่งร้อยสี่ บาทครับ

บ้างก็บอกว่าวงการนี้ไม่แผ่วเลย
แต่ละวันนี้มีข่าวให้นำเหนอตลอดเลยนะคะ
นำเสนอตลอดแทบจะทุกวันบางคนก็บอกว่า
แต่ก็มองอีกมุมหนึ่งนะสามเณรก็คือเด็กนั่นแหละ
เด็กก็คือเด็กบางทีอาจจะมีบ้างนะฮะ
บางคนก็บอกว่าสั่งไว้ฉันตอนเช้าหรือเปล่า
เหมือนที่ดอมบอกนะคะ
หรือที่พี่เบิร์ตบอกว่าสั่งไว้ฉันเพลหรือเปล่า

เออก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่บางคนก็บอกว่า
การกระทำแบบนี้ผิดอาบัติปาจิตตีก็คืออาบัติแบบโทษสถานเบา
แต่ก็ต้องเคร่งครัดในพระธรรมวินัยไหม
ก็นานาทัศนะนะ